คุณชูวิทย์บอกว่าแม่นี่แฉมาทั้งเรื่องบอล
ต่อเนื่องมาถึงยาเสพติดมาหวยล่าสุดนี่คือเรื่องด่าน
และมีอีกเรื่องที่คุณชูวิทย์บอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้
ต้องออกมาเปิดเผยต้องออกมาแฉต่อใช่ไหมครับคุณชูวิทย์ครั
ใช่ก็คือเรื่องซ่อง ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับตำรวจโดยทั้งหมด
เรื่องอะไรนะ ซ่องเหรอ ซ่อง ผมเรียกว่าซ่องแล้วกัน นะ
ผมยอมรับ ผมเคยบอกแล้วผมเป็นองคุลีมาน ครับ
ผมไม่ได้มีอะไรที่ผิดใจติดใจแต่การเปิด
และให้คนที่หนึ่ง เคยโดนข้อหาค้ามนุษย์
สองหนีคดีอยู่มีหมายจับนะครับ
สาม ใช้กระบวนการ หลีกเลี่ยงจ่ายเงินใต้โต๊ะ

พระเครื่องสมเด็จ องค์ละยี่สิบล้านอุ้ย

ผมรู้สิครับไม่รู้ละเอียดผมยังเอาพยานจากซิงคโปร์มาได้
ผมถามว่าการกระทำอย่างนี้ทำได้อย่างไร
นายกัมพลถ้าเล่าให้ท่านผู้ชมและคุณภาคภูมิฟังก็คือ
นายกัมปโดนคดีที่วิคตอเรียเมื่อปี หกหนึ่ง

ผมก็อยู่ไทยรัฐจัดรายการตีแสกหน้า
ผมยังเอ๊ะจะไปไหมจัดไปที่สถานที่นี้

ทางสำนักงานไทยรัฐเนี่ยให้ผมไป

ตอนนั้นมีเรื่องใหญ่เลยโอ้โหกรมการปกครองเข้าไป
ประธานมูลนิธิลนสิทธิ์นะพฤกษชีวะเข้าไปนะอ่า
ดีเอสไอก็ไปปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ
ตอนนั้นผมจำได้ท่านศรีวรานะครับท่านเป็นรองพบตร
หรืออะไรเนี่ยนะท่านก็ไปจัดการ ปรากฏว่านายกัมพลหนี
ลูกน้องติดคุกกันเป็นพลวนนะครับโดนอายัดทรัพย์ ง่ายๆเลย
ถึงหลุดออกมาได้ครับทรัพย์สินนี้ ปรากฏว่า เป็นการวิ่งปปง.
อืม โดยคนชื่อตัวย่อชอช้างนะครับเป็นคนวิ่งให้ไม่ให้โดนอายัด
ที่ที่สองก็คือที่โคปาที่ซื้อต่อจากผมอืม
ที่ที่สามคือบ้านที่เมืองเอกนะครับใหญ่อย่างกับวังของนายกัมพล
ทีนี้นายกัมพลโดนคดีโดนค้ามนุษย์หนีนะแต่
นายกัมพลกลับมาเปิดเดอะลอร์ดภาคสอง เดอะลอร์ดเป็นที่ดิน พื้นที่หกไร่หนึ่ง งานมีมูลค่าห้าหกร้อยหรือพันล้านผมไม่ทราบเพราะ อ่า
หกไร่ใจกลางรัชดาเนี่ยไม่ถูกแน่นอน
เจ้าของเดิมคือบริษัทที่ชื่อเซเว่นมีชื่อนายกัมพล
ชื่อลูกนายกัมพลคือนายโจอี้นะครับปรากฏมีเรื่อง
ฟอกเงินถูกอายัดไปวิ่งปปงนะครับ
ไม่ให้อายัดและเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหม่โดยเปลี่ยนรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่
เสร็จแล้วก็ปีหกสามไปขายให้กับบริษัทชื่อบริษัทหนึ่ง
ชื่อบริษัททรานส์ละกัน บริษัททรานท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
มีทุนจดทะเบียนอยู่สองล้านบาทอ้าวสองล้านบาทแล้วจะไปซื้อที่เป็นพันได้ไง
อย่างนี้คุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าของจริง
เพราะว่าอะไรเพราะไอ้บริษัทนี้มันมีสองล้านมันไม่มีเงินไปกู้
เอาล่ะทีนี้คุณคุณภาคภูมิกำลังจะถามว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง
ตกแต่งใหม่กำลังจะกลับมาเปิดทั้งทั้งที่กระบวนการเนี่ย
มันผิดทั้งหมดเลยเหตุที่ผิดเพราะอะไรมันผิดตั้งแต่แรก
คือปล่อยโดยการไม่อายัดลูกเมียมีการวิ่งเต้น
อายการถูกให้ออกนะไม่ใช่อัยการไม่ออกอ่า
อายการที่ทำคดีเนี้ยถูกให้ออก อืม
ท่านคิดดูแล้วกันว่าถ้าอายการถูกให้ออกเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหน
ไม่ได้อายัดทรัพย์สิน ที่ค้ามนุษย์คุณต้องโดนฟอกเงินถูกไหม อืม
ตั้งแต่ตอนวิคตอเรีย ถูกต้องทำไมวิคตอเรียยังโดน
ตอนนั้นปีหกสี่มั้งใช่ไหม อ่า ใช่
ปีที่มีเรื่องใช่ไหมปีหกหนึ่ง อ่าหกหนึ่ง
ทีนี้ทำไมวิคโตเรียโดนโดนยังโดนอายัดอะ

เพราะวิคโตเรียมันที่เช่าไง เออ
วิคโตเรียมันที่เช่าเอายึดไปสิเพราะว่า
เป็นคนเช่าเพราะผมเป็นคนทำเอง อืม
ผมเช่าไงผมไม่ได้ซื้อ ดังนั้นผมไม่ใช่เจ้าของ
แต่ที่เดอร์ลอร์ดเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ
อ้าวถ้าเป็นเจ้าของถ้ายึดไปก็ยุ่งสิเออ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ประเทศไทยณวันนี้
แล้วผมก็จะบอกให้ว่าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะหาว่าผมไปให้ร้ายพบชนอีก
ถ้าพบชนให้เปิดเพราะว่ามีคนไปร้อง
ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าผมเป็นคู่กรณีอีก
คุณรณสิทธิ์เป็นประธานมูลนิธิรณสิทธิ์
ซึ่งเขาเป็นทำเรื่องค้ามนุษย์โดยเฉพาะ ครับ
ร้องทั้งอศร้องทั้งปปชนะครับร้องไปหมด
ร้องแม้กระทั่งศาล นะครับเพราะกระบวนการวิ่งเนี่ยอืม
มันวิ่งตั้งแต่ศาลวิ่งตั้งแต่อายการและถอนหมายจับ ลูกเมีย
และนายกัมพลที่โดนว่าบอกอุ้ยมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอกแล้วมึง
ไม่ใช่ อยู่ใจกลางรัชดานี่กับเมียน้อยอยู่ เอาไม่ได้อยู่
ถ้าผมพูดป่านี้ก็อาจจะหนีไปอยู่เชียงใหม่แล้ว
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดอะหลอดอะไรเนี่ย ผมว่าเปิดพรุ่งนี้
เฮ้ย เปิดมาลืนนี้หรือเปิดอาทิตย์หน้าหรือไม่ได้เปิด
ผมไม่ทราบ แต่นี่คือแผนการของเขา อ่า
ซึ่งผมจำเป็นจะต้องขอมาพูดในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดคุณภาคภูมิไม่มีอะไรเท็จ
อะไรที่ผมพูดเนี่ยพาเลทเข้าคุกกันหมด
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง